ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้กำลังช่วยกันตามหายายพรอยู่นะครับ
ยายพรเป็นหญิงวัยหกสิบเก้าปีนะครับก็เข้าไปหาเห็ดในป่าหลังบ้าน ค่ะ
เข้าไปตั้งแต่เช้าเจ็ดมิถุนายน จนถึงวันนี้ยังไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมครับ
วันแล้วนะฮะที่เจ้าหน้าที่ออกค้นหาชาวบ้านญาติญาติช่วยกันออกค้นหานะครับ
วันนี้ก็หาอีกนะครับก่อนจะออกค้นหาวันนี้นะครับ
ญาติญาติยังได้นิมนต์พระนะครับมาช่วยทำพิธีให้นะครับ
ยายพรเนี่ย หลงป่าปางบงนะครับเป็นท้องที่เขตติดต่อระหว่างหมู่ห้ากับหมู่เจ็ด
ตำบลโหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี่ฮะ ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนานะครับ
เพื่อให้ท่านมาช่วยนะในการที่จะทำพิธีให้ก่อนนะครับแล้วก็มีเจ้าวาดวัดทุ่งหลวงที่อำเภอพร้าวด้วยนะครับ
ซึ่งท่านเจ้าวาดรูปนี้เนี่ย หรือว่าหลวงพี่เดี่ยวเนี่ยนะฮะท่านก็ได้ฉายาว่าเจ้าวาดนักกู้ภัยด้วย
นิมนต์มาทำพิธีเปิดป่านะครับท่านผู้ ชมครับ ต่อไปจะได้โอกาสเทวดาหลังจากนั้นพระสงฆ์จะได้สวดเมสุนัน เตบุตรเทวดาเจ้าตั้งหลายจุงได้มาเปิดหนทาง เปิดป่าเปิดให้คนตั้งหลายได้พบได้ปะอย่างแม่อัมพรตาคำได้หู้ข่าวสารในที่คาการบัดนี้ต้องการค้นหาคนก็ขอให้ได้ปะคนต้องการหู้หันปัญหาน้อยใหญ่ตั้งหลายก็ขอให้ได้เปิด เปิดซึ่งคนตั้งหลายให้ได้พบได้ปะ
หลังจากนั้นนะครับก็มีพิธีกรวดน้ำลงดินนะครับเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางนะฮะ
สามารถค้นหายายพรได้สำเร็จนะครับ
ยายพรหรือว่านางอำพรตาคำอายุหกสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
หลงป่าเข้าไปในป่าหลังบ้านตัวเองไปเก็บเห็ดตั้งแต่เช้าเจ็ดมิถุนายนนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดแรกเนี่ยวันนี้เริ่มเดินค้นหานะครับจากที่บริเวณห้วยตองหนามนะครับ
ซึ่งตรงนี้ชุดแรกจะไปบรรจบกับอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่สองนะที่มีตชดด้วยนะครับ
จะเดินอยู่บริเวณสรรเขาทางบ้านปางบง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ
เป็นชุดที่สามเดินค้นหาบริเวณภูเขาด้านหลังบ้าน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานาบอกว่าจุดเป้าหมายคือพื้นที่ของชุดที่สองนะครับ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีเห็ดถอบอยู่เป็นจำนวนมาก สภาพพื้นที่ก็ค่อนข้างลาดชันนะครับ
ว่าหากยายพรมาหาเห็ดแถวนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ที่จะลื่นตกหน้าผาอันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่แถวนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเดินค้นหาอยู่นะฮะพื้นที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะฮะคิดเป็นประมาณ ทั้งหมดเนี่ยสี่ตารางกิโลเมตรนะ
บ้านของยายพรตั้งอยู่บริเวณกลางหุบเขานะครับที่มีเขาสองลูกอยู่หน้าบ้านแล้วหลังบ้านขนาบเลย
บริเวณหน้าบ้านเรียกว่าป่าสรรเขาบ้านปางบง หลังบ้านเรียกว่าป่าสรรเขาห้วยตองหนาม
ซึ่งเป็นบริเวณที่มีลำน้ำขอดไหลผ่านอยู่ด้านหลังบ้านนะครับเขาทั้งสองลูกเป็นเขาที่มีความลาดชันแล้วก็ป่ารกทึบ
แต่มีเห็ดขึ้นเยอะ โดยเฉพาะช่วงนี้เห็ดถอบนะฮะ
ซึ่งคาดว่ายายพร น่าจะมาหาเห็ดแถวฝั่งป่าด้านหลังบ้านที่ข้ามลำห้วยน้ำขอดไปได้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอนี่นะฮะตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนตอนเช้า
ยายบัวไหลเป็นเพื่อนบ้านของยายพรบอกว่า ตัวเองก็เคยออกไปหาเห็ดกับยายพรนะ
ไปกันเป็นประจำด้วยปกติจะไปเขาฝั่งหน้าบ้าน
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ไปฝั่งเขาด้านหลังบ้านยังห่อข้าวไปด้วยกันเลยนะ
แต่ว่าพอยายพรเข้าไปแล้วยายพรไม่กลับมาอีกเลย
เป็นห่วงยายแกใช่ไหมยาย เป็นห่วงอยู่นุ่มเลยยายก่อนมันน่ะ อืมอืม
ยายยังเจ็ดสิบสามล่ะมันยังหกสิบเก้าแต่ อืม กลัวว่าจะ
เป็นอะไรไปบนเขาใช่ไหมยาย ก็นั่นเนาะปุ่นก็ซ้อ
ถึงวันถึงวันก็ปะเนี่ยเนี่ยก็บอกแล้วนะแต่ว่าก็ถึงว่า
มีชาวบ้านที่มาช่วยค้นหานะครับทุกผู้ชมครับชื่อว่าในเดชดวงปันนะครับ
บอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพื้นที่ป่าแห่งนี้มีเจ้าที่เจ้าทางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ

มีสารเจ้าแม่แท่นดอกไม้อยู่บนภูเขาด้วยนะฮะ
แล้วทุกครั้งในช่วงเทศกาลสำคัญต่างเนี่ย
ต้องเอาเครื่องเส้นไหว้ไปบูชาเจ้าแม่
เพื่อให้ปกปักรักษาคุ้มครองคนในหมู่บ้าน
ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านหายตัวไปมาแล้วสองคน
คนแรกเนี่ยหายไปสองสามวันนะ แต่หาแล้วเจอ
อีกคนนึงหายไปสิบเอ็ดวันถึงจะตามเจอ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าตอนที่หายตัวไปเนี่ย
เห็นหมดเลยนะเจ้าหน้าที่ทุกคนออกเดินตามหา
ชาวบ้านออกเดินตามหาแต่เรียกไปแล้วเขาไม่คุย
ไม่ตอบโต้อะไรด้วย เรียกไปแล้วเขาไม่ได้ยินอะไรเลย
จนกระทั่งชาวบ้านเขาไปเส้นไหว้เนี่ยแหละ
สารเจ้านะฮะที่เป็นสารเจ้าแม่นะฮะ ก็เลยค้นหากันเจอ
คาดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยายพรก็อาจจะมาจากเรื่องนี้ก็ได้
นะฮะอาจจะผิดผีไม่ได้เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
สามีของยายพรบอกว่าวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับที่ยายพรหายตัวไป
ก็เฝ้ารอยายพรกลับมาบ้านทุกวันตอนนี้เป็นห่วงมาก
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาสามสิบสี่สิบปีแล้วไม่เคยจากกันเลย
ถ้าเกิดยายพรเป็นอะไรไปบนเขาเนี่ย ตัวสามีบอกว่าคงจะเสียใจที่สุดฮะ
ที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรภรรยาได้เลย
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตามหานะครับเดินเท้า
ด้วยใช้โดรนบินค้นหาด้วยมีสุนัขดมกลิ่นมาช่วยด้วยแต่จนถึงวันนี้สิบเอ็ดมิถุนายน ก็ยังหาไม่เจอนะฮะ